คุณผู้ชมมาดูอีกเหตุการณ์นะคะที่เรื่องนี้
เราก็เห็นข่าวมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่๑๘
คือกรณีที่ผู้ชายคนนึงเนี่ย
ปีนขึ้นเสาไฟฟ้าแรงสูงที่จังหวัดอุดรธานี
เขาไปอยู่ข้างบนนานเหลือเกินค่ะ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมพ่อเมืองเขาบอกว่าต้องตัดเสบียงไง
คือไม่ส่งข้าวไม่ส่งน้ำถ้าหิวถ้าอยากกินลงมากินเอง
จนเมื่อวานช่วงสักประมาณสามโมงสี่สิบเนี่ยก็ตัดสินใจค่อยปีนลงมานะคะ
นี่ก็คือนายเฉลิมชัยมั่นคงวัย สามสิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสกลนคร
เขาค่อยไต่ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงค่ะ
จุดนี้เป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงสามบ้านหนองแก่
ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์ช่วงประมาณสักสามโมงสี่สิบเกือบสี่โมงใช้เวลาไต่ลงมาประมาณสักยี่สิบนาที
พอเกือบจะถึงแล้วก็กระโดดลงเบาะลมเนี่ยค่ะ
ก็ปลอดภัยดีนะคะพอลงมาถึงพื้นเนี่ย นายเฉลิมชัยเขาก็มีท่าที
เหนื่อยล้าอ่อนแรงแล้วก็ขอน้ำดื่ม
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะนายธนพลจันทรนิมิรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
ก็สั่งให้อาสากู้ชีพกู้ภัย นำตัวนายเฉลิมชัยไปส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ให้ไปตรวจสอบหน่อยไปเช็คร่างกายหน่อยรวมถึงรักษาอาการทางประสาทด้วย
แล้วก็จะพากลับไปส่งบ้านเกิดที่จังหวัดสกลนครต่อไปนะคะ
ซึ่งตอนที่เขาก่อเหตุปีนขึ้นไปข้างบนเนี่ยนายเฉลิมชัยเขามีอาการโรคประสาทกำเริบ
แล้วก็ปีนขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเหลือเกินค่ะรวมถึงภรรยาของนายเฉลิมชัย
ก็พยายามพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ลงมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูง
แต่ก็ไม่เป็นผลนะจนกระทั่งช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะ
ทางด้านนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ก็สั่งบอกว่าทุกหน่วยงานถอนกำลังออกให้หมดเลย
ให้เฝ้าดูสถานการณ์อยู่ห่างอย่าส่งข้าวอย่าส่งน้ำให้
แม้ว่านายเฉลิมชัยจะมีการพูดว่าขอน้ำนะ
บอกว่าขอน้ำกินหน่อยผมจะลงแล้วเชื่อใจผม
ผมคิดถึงลูกเมียครับขอเวลาไต่ลงไปหน่อย
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ส่งให้บอกว่าถ้าหิวลงมากินเองนะ
รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่เขาขอความร่วมมือ
คือชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็จะหยุดจะถ่ายรูปถ่ายวีดีโอไง
ซึ่งเขาก็ขอความร่วมมือว่าอย่าถ่ายอย่าหยุดรถ
เพราะเดี๋ยวนายเฉลิมชัยจะคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่
ทีนี้ทุกฝ่ายค่ะก็ร่วมกันทำตามคำสั่ง
จนกระทั่งนายเฉลิมชัยยอมไต่ลงมาเอง
ดังนั้นระยะเวลาที่เขาอยู่บนเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยนะคะคือ สี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ